เหตุการณ์ต่อไปนี้ดิฉันก็ตกใจเหมือนกัน

ผู้ชายคนนี้หัวขาดจริงไหมคะ
หืม

ผู้ชายคนนี้เห็นชัดเลยว่าไม่มีหัว
แล้วกำลังเดินร่วมในขบวนแห่นาคอยู่

เป็นคลิปวิดีโอไม่ใช่ภาพนิ่งที่จะสามารถตัดต่อได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนแบบตกอกตกใจว่า
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่

คือเขาร้อนแล้วเอาเสื้อมาคลุมศีรษะไหม
หลายคนก็มีความคิดเห็นในทางแบบนั้น
คือพยายามที่จะคิดว่าไม่ใช่เรื่องทางความเชื่อน่ะ

หรือว่าจะก้มหน้าดูมือถือหรือเปล่า
บางคนบอกเขากำลังก้มหน้าลงไปคุยกับคนในรถไหม
คือพยายามคิดกันไปต่างนานา

เขาก็คิดว่าผู้ชายคนนี้หัวขาดจริง
คือมันเป็นภาพเหมือนกับเป็นลางบอก
ว่าถ้าหัวขาดแล้วจะมีอาเภษมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นต้องไปทำบุญ
แต่จะว่าไปนะคุณผู้ชมเราเนี่ยก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ดิฉันเองก็ไปคอมเมนต์ถามเจ้าของคลิปเหมือนกันว่า
ตกลงข้อเท็จจริงเป็นยังไงพี่พี่ช่วยบอกหน่อย

แต่คนดูประมาณหนึ่งล้านห้าแสนวิว
คนคอมเมนต์ห้าร้อยกว่าอัพขึ้นไปค่ะ
แล้วมันไม่รู้ไงว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะมันมันคือเพราะอะไรกันแน่

ไม่ได้อะ ไม่ได้คุณไม่ต้องก้มหรอก

เออ เฮ้ยคุณชนะ นะ
เอางี้นะเอาจริงนะ

คุณเป็นผู้ชาย คุณเป็นผู้ชายเสื้อมันคล้าย

แต่โปรดใช้วิจารณญาณอย่าไปทำแบบนั้นเพราะอะไร

ไปดูหน่อยว่าเขามาตอบหรือยังว่าตกลงเป็นเพราะอะไร

เพราะอยากให้เห็นว่ามันทำแบบนั้นได้จริง
มันมีความเป็นไปได้ มุมกล้องเนอะ